พาคุณผู้ชมไปที่นครศรีธรรมราชค่ะ
อาสมของฤษีนะคะที่มีชื่อว่าอาสมฤษีเมตตันจะ
ถูกคนร้ายเข้าไปงัดแงะขโมยทรัพย์สินไปได้
มูลค่าเป็นแสนเลยนะคะ
ฤษีไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะ
วันผ่านไปฤษีท่านนี้บอกว่า
ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องของคดีก็เลย
ชักชวนผู้สื่อข่าวไปดูหน่อยไปร้องเรียนหน่อยไปทำข่าวให้หน่อย
คือฤษีต้องเรียกว่าเป็นอาสมที่พักของฤษี
ปีนะคะหรือรือศรีเมษตันจะ
เป็นราศีชื่อดังในเมืองนคร
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่ากลางดึก สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา
มีผู้ชายสองคนอายุประมาณสามสิบปีค่ะ
ทำทีเข้ามานั่งพูดคุยกับตัวเองอยู่ที่หน้าอาสมก่อนนะ
จากนั้นชายคนหนึ่งแอบเดินไปทางห้องพักอยู่ข้างหลังอาสม
ห่างจากจุดที่นั่งพูดคุยกันห้าสิบเมตรเอง
โดยให้ชายอีกคนนึงชวนพูดคุยเรื่องต่างอยู่นานประมาณครึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นเขาก็เดินออกมาแล้วก็ออกไปจากอาสมทั้งสองคนเลย
จากนั้นฤษีเมตันจักรจะกลับไปดูห้องพัก
อ้าวหน้าต่างถูกงัดมีร่องรอยการรื้อค้นด้วย
ข้าวของกระจัดกระจายแบบนี้พอเกิดเหตุการณ์ก็ถ่ายรูปเอาไว้เลยนะ
เข้าของกระจัดกระจายทองหายไปค่ะมีทั้งทองรูปประพันธ์
สร้อยข้อมือทองคำแหวนเพชรของพันรยาฤษีก็หายไปนะ
เงินริงกิจมาเลเซียคิดเป็นเงินไทยก็หลายบาท
ทรัพย์สินที่หายไปรวมแสนบาท
ตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดค่ะเจอเลยเป็นภาพคนร้ายชัดเจน
เอาภาพไปแจ้งความกับตำรวจที่สพพรมคีรี
เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาเก็บหลักฐานมาเก็บลายนิ้วมือแฝงเรียบร้อย
แต่ผ่านไปแปดวันยังไม่เจอตัวคนร้ายเลยนะคะ
ทั้งที่ภาพเนี่ยชัดเจนมากแบบนี้ไม่ได้ปิดบังใบหน้าอะไรเลยนะคะ
เต็มแบบนี้นะคะฟังเสียงฤษีหน่อยค่ะ

มันชัดเจนว่าพอเราจะไปแลกเงินนี่มันต้องจ่ายเป็นประชาชนเนี่ย ต้องมาให้ข้อมูลสำรวจไปถึงตรงนี้

ไม่เคยไม่ได้ไง ซึ่งตรงถึงแต่ทีแรกขึ้นในก้นนะก้นไม่แข็งอะ ถ้าตาม
ที่ผ่านมาจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาปฏิบัติธรรมและครอบครูที่อาสมฤาษีแห่งนี้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ

ค่ะ ข้อสังเกตฤาษีท่านก็น่าสนใจนะ เพราะว่าเรื่องของเงินมาเล
มีคนไปแลกที่ไหนแล้วมีการใช้บัตรประชาชนของใครมันก็น่าจะพอสืบหาได้นะ